คุณผู้ชมค่ะนิดนึงนะคะตอนที่เราเบรกโฆษณาไป
อย่างที่บอกไปว่ามันมีดราม่าว่าทำไมคุณพุทธคุณจุ๋ยถึงไม่ไปร่วมงาน
อาลัยของคุณแตงโมหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันหนักมาก

ออกมาไลฟ์ชี้แจงผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัว

เพราะว่าเธอเครียดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง

คือในรายการเป็นช่วงจังหวะสั้น
ในรายการที่คุณพุทธคุณจุ๋ยไปออกรายการของพี่มดดำ

ถามมาคุณจุ๋ยเองก็ตอบไปว่าคือณตอนนั้นคุณจุ๋ยเองเขาไม่เคยร่วมงานกับคุณแตงโมตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ยเป็นยี่สิบปี
ไม่ได้สนิทกับคุณแตงโมไม่มีไลน์ส่วนตัวไม่เคยพูดคุยกันไม่เคยพบเจอกัน
แต่ในส่วนของคุณพุทธเนี่ยคือคุณพุทธเองเนี่ยเคยได้ร่วมงานกันจริง
แต่ว่าณตอนนั้นเวลาโฆษณารายการเขาเนี่ยมันตัดพอดีคุณพุทธก็พยักหน้ารับในสิ่งที่คุณจุ๋ยเนี่ย พูดไปเท่านั้นเองคุณผู้ชมขาแล้วกลายเป็นเสี้ยววินาทีเนี้ยที่มันกลายเป็นดราม่า ค่ะคุณจุ๋ ยพูด
คุณจุ๋ยกับคุณพุทธเองบอกว่าเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากเพราะเขาอ่านคำวิพากษ์วิจารณ์อ่านคอมเมนต์ทุกอันคุณผู้ชมค่ะแล้วคือเสียใจขนาดที่ว่าเก็บความเสียใจนี้เอาไว้ไม่ได้ต้องร้องไห้ออกมา
แล้วถามว่าทั้งคู่เนี่ยแสดงความเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นไหมตั้งแต่มีข่าวร้ายกับคุณแตงโมวันแรก ทั้งสองคนบอกเลยว่าโพสต์อินสตาแกรมโพสต์สตอรี่ติดตามข่าวแล้วก็แสดงความเสียใจแล้วก็ติดตามข่าวเรื่องราวนี้มาตลอด แล้วคือทั้งคู่นี่นะคะพอทราบว่ามีงานพิธีอะไร อยากจะส่งหลีดไว้อะไรไปให้ แต่ก็เพิ่งมาทราบอีกว่าทาอืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะอืม งงานเนี่ยเขาไม่ได้รับพวงหลีด ก็เลยไม่ได้ส่งไปแต่ทั้งคู่เอออืม

นี่เป็นไลฟ์สดที่เขาออกมาชี้แจงเมื่อสักครู่แล้วเอามาอัปเดตเลยนะคะ มันส่งผลต่อจิตใจคุณจุ๋ยมากอะบอกเลยว่าเห็นใจนาทีนี้เห็นใจมากๆเลยนะคะ ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าเข้าใจกันแล้วเป็นกำลังใจให้กันดีกว่านะคุณผู้ชมนะ